ดูท่าจะสู้นะครับดูท่าจะสู้กำลังฮึดอยู่ค่ะกำลัง
รวบรวมพลังภายใน ตอบว่า เล่นค่ะ อ้าวเล่นนะครับ
นี่ก็คือทิ้งช้อยหนึ่งแสนไปเลยจะรับห้าหมื่นกับสามแสนเท่านั้น เท่านั้นนะครับคือร้องผิดได้ห้าหมื่นร้องถูกได้สามแสนตัดตรงกลางทิ้งไปเลย เท่านั้น ทีนี้เราก็มาลุ้น
กันว่าเขาจะใช้ตัวช่วยหรือเขาจะไม่ใช้นี่คือใจของเขาเป๊กกลัวอีกแหละคนนี้คนนี้ตั้งแต่ทำรายการมาทำให้เป๊กกลัวหลายๆครั้ง แล้วแต่การตัดสินใจ

เหลือให้อีกหนึ่งแผ่นที่จะใช้ได้นะครับ
น้องใบเฟิร์นครับตัวช่วย จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตอบว่า ยังไง ใช้

ตกลงที่จะใช้ตัวช่วยนะครับ

ตอนนี้นะครับแผ่นที่เลือกไปแล้ว

กับแผ่นที่สี่นะครับเหลือหนึ่ง สาม ห้า หก

เอาล่ะ นี่คือโอกาสเดียวนะครับของใบเฟิร์นนะครับ
และตัวช่วยนะครับแผ่นที่หก ตัวช่วยของคุณก็คือ
ใคร

ถ้าได้เปลี่ยนเพลงนะ
หนูจะหอมแก้มพ่อทีนึงเลย
เปลี่ยนเพลง

คุณพ่อมาวันนี้
วันนี้อ้าวเขาถือไว้คุณพ่อ

หาติกหาติกหาติกหาติก
หันโชว์ด้วยหันโชว์หันโชว์
คุณพ่อไปเคลียร์กับภรรยาที่บ้านให้เรียบร้อยด้วยนะฮะ

ยังไม่รู้เลยว่าจะเจอเพลงอะไรนะคุณ

ถ้าเกิดฟังแล้วมันยากกว่ามีสิทธิ์ไม่ใช้สิทธิ์เปลี่ยนเพลง

นะครับมีตอนนี้เหลือแค่สองอย่างนี้เท่านั้นในชีวิตนะครับถ้าพร้อมแล้ว
เพลงที่จะเปลี่ยนนะครับมาเลยครับ
เพลงที่ฟังไปเมื่อกี้กับเพลงที่ผ่านมาเนี่ยเพลงไหนยากกว่ากันครับ
เพลงนี้ค่ะ เพลงนี้ยากกว่า โอ้โหยากกว่าอีกเหรอฮะ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
ฟังเพลงที่จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
ตกลงที่จะใช้สิทธิ์หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช่

คือต้องร้องเพลงเดิมนะครับถ้าใช้ร้องเพลงใหม่

ไม่ใช้ค่ะ
ไม่ใช้ครับ เอาล่ะ
ไม่ใช่หมายความว่าต้องร้องเพลงแรกเลยนะครับเพลงเดิม ค่ะ
มาดูกันนะครับเพลงที่แปด มูลค่าสามแสนบาท

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่แปด
เพลง มาครับ
ขอโชคดีนะคะมีสมาธิผ่านไปได้นะคะใบเตย
อยากมีสิทธิ์ห่วงไหม

ยวดาย

รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน
ตัดอกตัดใจไม่คิดแย่งแฟนใครหรอกนะ
อยากบอกว่ารัก รักเธอสักหมื่นพันครั้ง
สิ่งที่รับฟังมีเพียงท่านเทวดา
ก็อยากจะขอให้รักเธออยู่คู่ฟ้า
แต่หากวันไหนรักเธอไม่สมปรารถนา
บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที
แค่อยากจะขอเป็นคนถัดไป
ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้
กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี
ถ้าฟ้ายินดี
คงมีโอกาสแลกใจ
ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน
ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป
อยากจะรบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ไหม
ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล
ใจเธอ

ภาวะความกดดันขนาดนี้
ร้องเพราะเพราะมากนะครับ

เพลงที่แปด มูลค่าสามแสนบาทนะครับ

ใบเฟิร์นร้องได้

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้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

ร้องได้ให้
ล้าน ลูกทุ่ง